อ่าแล้วก็ควรแตบรถเข้าฝั่งรถรถล้อตามหลังมา แล้วพอ
น้องชายผมแอบรถเข้าฝั่งปุ๊บรถเก่งคันนั้นก็
นั่งนั่งอยู่กลางถนนแล้วตีไฟขอทางขวางไว้ แล้วไงต่อฮะ
พอน้องชายรถสิบล้อตามหลังมามันบีบแต่ว่ามันจะมาชน รถรถสิบล้อจะมาชน
ว่าน้องชายผมหักรถหลบ รถหลบสิบล้อแล้วรถเก๋งตามตามมาก็ชนเลย